ทีนี้มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
ถูกรถแท็กซี่คันหนึ่งเลี้ยวตัดหน้ากระทันหัน
แล้วก็ทำให้ทหารได้รับบาดเจ็บแบบ

โอ้โหเลี้ยวยังไงไม่เห็นเหรอว่าเขามากันแบบตรง

คือดิฉันเดาเองนะว่าพี่คนขับแท็กซี่เนี่ยคิดว่าเลนนี้มันเป็นบัสเลนไง

กะออกไปไม่เห็นรถบัตรมาไงไม่เห็นรถเมย์มาไง

แต่ว่าคือนึกออกไหมว่าฝั่งที่รถมันวิ่งสวนมามันคือฝั่งคนขับ

แล้วเวลาคุณมันเป็นสัญชาติยานของคนขับรถอยู่แล้วนะ
เวลาคุณต่อให้คุณตกไฟหรือไม่ตกไฟคุณจะเบี่ยงเลนออกมา
คุณต้องมองอะแล้วนี่เขามาแบบ
สรุปคือประมาทนี่แหละเนี่ยคุณผู้ชม

บริเวณทางเข้าสำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูภาย
ถนนหลานหลวงคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ารถแท็กซี่เนี่ยขับมาช่องทางอีกฝั่ง
กำลังจะเลี้ยวขวาเข้าสำนักงานเขตป้อมปรับศัตรูภาย
คาดว่าน่าจะมองไม่เห็นขบวนรถ วี ไอ พี ที่วิ่งมาในช่องบัสเลน
ก็เลยทำให้พุ่งชนเต็มแรงร่างของทหารก็คือพลขับท่านนี้เนี่ย
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะลอยละลิ้วกระแทกพื้นค่ะ
ก่อนที่คนในรถ วี ไอ พี จะลงมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ทีนี้นักข่าวของเราก็สอบถามรายละเอียดเรื่องที่เกิดขึ้น
ไปที่ตำรวจโรงพักนางเลิ้งได้รับคำชี้แจงบอกว่า
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นกับขบวนของรถของพลเอกบัณฑิตบุญญปาน
เป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด อืมนะฮะซึ่งเขาบอกว่า
ระหว่างเดินทางกลับมาจากการประชุมสภากลาโหมเนี่ย
ผู้บาดเจ็บคือพลขับของเขาเนี่ยขับรถนำขบวน
ชื่อว่าจาโทวัฒนาท้าโสอายุ ยี่สิบแปด ปีนะสังกัดกองทัพเรือนะฮะ
มองไม่เห็นขบวนที่วิ่งสวนมาก็เลยเลี้ยวตัดกระทันหัน
ตำรวจก็เลยเปรียบเทียบปรับแล้วก็นัดหมายให้ประกัน
มาตกลงเรื่องของค่าเสียหายต่อไป
แต่ว่ามันจังหวะนี้มันต้องเห็นแล้วนะผมว่า

คือกำลังคิดอยู่ว่าหรือว่าเขาไม่ได้มาเลนขวาสุด

รถคันที่อยู่ข้างหน้ามันจะกลายเป็นจุดบอด
มันทำให้คุณไม่เห็นว่ามีรถวิ่งสวนมาหรือเปล่า
นี่แหละเอาล่ะสาเหตุน่าจะประมาทแหละ